สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางครับออกมาจากบ้านคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นตอนนี้อากาศเย็นๆเริ่มอีกแล้วนะครับแน่นอนเมื่อตอนบนมีอากาศเย็นตอนล่างครับจุดสีส้มสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือบริเวณที่มีน้ำขังสะสมอยู่นะครับซึ่งเป็นวงกว้างเลยทีเดียวตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่างฝั่งอ่าวไทยหลังจากนี้เป็นต้นไป

ปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่มาช่วยเรื่องของสถานการณ์ฝน

อมนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนที่ไปสู่บริเวณกลางอ่าวเบงกอนะครับ
แล้วก็มีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนนะครับ
เคลื่อนที่แบบนี้ก็จะดูดเอากลุ่มฝนจากบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเข้าสู่ศูนย์กลางไปด้วย
ดังนั้นจุดที่เป็นแนวปะทะเต็มเนี่ยนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
หลังจากนี้แนวฝนครับจะค่อยเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างแทนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับก็จะส่งผลทำให้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากเป็นพิเศษจนอาจจะเกิดทำให้อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ
และนอกจากนี้เองยังเป็นปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ที่ตอนนี้มีการพัฒนามีการเพิ่มกำลังจากบริเวณความกดอากาศสูง
หอบเอาลมเย็นจากตอนบนของประเทศจีนเนี่ย
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคอีสานของเมืองไทยของเราเป็นจุดแรกนะครับ
ก็จะทำให้ช่วงกลางวันนั้นมีอากาศร้อนแดดแรงเป็นพิเศษ
สิ่งที่ต้องจับตากันหน่อยในช่วงวันที่เก้าวันที่สิบจะมีอีกหนึ่งกระแสลมเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
จะเคลื่อนที่มาจากฝั่งตะวันตกนะครับเรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
ก็จะทำให้ในบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ในช่วงวันที่เก้าวันที่
อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ